แม่โทรหาตำรวจเลยหนึ่งเก้าหนึ่ง
แจ้งตำรวจตรงเนี้ย อะไรวะ เอาโทร หนึ่งเก้าหนึ่ง โอ้ไปไปไฟเขียวแล้ว

ได้หรอกรถโดนตีขนาดนี้ เออ เรียกตำรวจมา
โอ้ยตายแล้ว ไม้เบสบอลตีรถกูพังหมดเลย โหลตำรวจครับ รถผมโดนตีรถพังหมดเลยเนี่ย เออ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
ในเมืองนะครับ เออไปไปไปหาไปตาย ทะเบียนอ่าชอเชยพอพานหกเก้าอะไรไม่แน่ใจครับ หกเก้าห้าแปดครับ หกเก้าแปดห้าห้าแปด หกเก้า หกเก้าห้าแปด แปดห้า ห้าแปด
ทางบายพาสครับ ออกซ้ายไปครับ โอ้โหไอ้หน้า ไม่ครับคือจอดติดไฟแดงอยู่แล้ว
ไฟเขียวแล้วรถเขาไม่ไปผมก็เลยบีบให้สัญญาณ ครับผมทีเดียวแล้วเขาก็ เบรกกระทันหันตัดหน้า
เบรกจึกจึกจึก โอ้มนุษย์นี่ก็มีด้วยไอ้สี่ ใช่ครับ